ดูด้านหลังกันหน่อยค่ะด้านหลังนี้อะไรอะ
เด็กคนนี้น้องเขาขาพิการอายุสิบสี่ค่ะ
แล้วครูมายืมตังค์นักเรียนสองหมื่น

แต่ถึงเวลาคืนไม่คืนอีกคุณผู้ชม
ทีนี้น้องก็ลำบากอยู่เราไปถึงนะ
แล้วก็ไปคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้นะคะอายุสิบสี่เอง
แต่ข่าวนี้ก็มีคำถามว่าทำไมเด็กมีเงินให้ครูยืม
นั่นน่ะสินี่ค่ะน้องเรียนอยู่ชั้นม๒
อยู่ที่บุรีรำค่ะอยู่ในอำเภอพุทธไทยสงฆ์
แล้วน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้หนูเดือดร้อนมากเลย
เงินที่หนูหามาเงินสองหมื่นนั้นน่ะ
คือเตรียมเอาไว้จะผ่าตัด
แล้วคุณครูมาขอยืมตังค์สองหมื่นไป

ตอนนี้หนูก็ต้องการเก็บเงินนี้ไว้เรียนไว้รักษาตัวเอง
ขาหนูเป็นแบบนี้หนูต้องยืนเขย่ง
คุณหมอบอกว่าต้องรักษาต้องผ่าตัดเท่านั้น
พยายามหาเงินไปทำงานรับจ้างทุกอย่างเลยค่ะ
รีดผ้าซักผ้าทำความสะอาด
ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้หยุดวิ่งเล่นเหมือนเพื่อนนะ
ว่างจากการเรียนเมื่อไหร่ก็ช่วยทำงาน
ทำงานเพื่อหาตังค์มามาเก็บเอาไว้
อย่างเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายตามตลาดนัดน้องก็ไปทำ
ทีนี้เดือนกุมภาที่ผ่านมาค่ะ
คุณครูคนหนึ่งเป็นครูผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
สอนอยู่ที่โรงเรียนในอำเภอคูเมืองนี่แหละ

ครูมาขอยืมแม่แม่ไม่มีเงินให้

ครูเขาบอกหนูว่าเดี๋ยวครูขอยืมสองเดือนนะ
เดี๋ยวจะคืนให้หนูจะมีดอกเบี้ยด้วย

ทีนี้พอถึงเวลาคืนสองเดือนนะคะ
ปรากฏว่าครูบ่ายเบียง
แล้วเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยนะ
น้องบอกว่าครูเนี่ยคืนมาให้ห้าพัน

ล่าสุดสองเดือนที่แล้วเขาจ่ายมาให้หนูห้าพันแล้ว

ติดต่อทางไหนไม่ได้เลยค่ะ

ไปขายของตลาดนัดรับจ้างรีดผ้าซักผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
มาคืนหนูเถอะค่ะหนูต้องไปผ่าตัดยืม
ยืมเด็กพิการแบบมันน่าอายนะคะแบบ
โหยน้องบอกแบบนี้
ไม่รู้ว่าครูดูข่าวนี้อยู่หรือเปล่านะคะ
ยืมเงินไปตั้งแต่เดือนกุมภาเมษาต้องคืน
ก็ไม่ได้คืนให้มาคืนเดือนมิถุนา
แต่ว่ามาคืนห้าพันจากสองหมื่นที่ยืมไปค่ะ
ทีนี้ผอโรงเรียนต้นสังกัดของคุณครู
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยพอทราบเรื่องแล้วนะคะ
ก็พยายามให้ครูเอาตังค์ไปคืนเด็ก
ตอนแรกคิดว่าครูเอาตังค์ไปคืนเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็เลยประชุมหารือกัน
แล้วก็คิดว่าครูเนี่ยจะคืนเงินที่เหลือให้เด็กได้เนี่ย
บาทที่เหลือนะภายในวันศุกร์นี้

นักข่าวเนี่ยรายงานว่าวันนี้
ครูจะคืนเงินให้เด็กม๒ในส่วนที่เหลือคือ๑๕๐๐
แล้วเบื้องต้นมีการตกลงว่าจะไปคืนเงิน
ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์จะคืนวันนี้

เดี๋ยวครูคืนเงินให้แล้วมีดอกเบี้ยด้วยนี่
ยังไงนะคะเออเดี๋ยวรอดูนะ
ถ้าเกิดว่ามีการคืนเงินให้แล้วเผื่อนักข่าวขอทรเราไปตามข่าวนี้
เดี๋ยวดูด้วยว่ามีอะไรนอกเหนือเพิ่มเติมนี้ให้กับเด็ก
เด็กผู้สะใจดีเนอะทำงานเก็บเงินเพื่อเอาเงินจะไปผ่าตัดนะฮะ
แล้วก็ผู้เป็นแม่ของเด็กบอกแบบนี้
บอกจริงมีครูหลายคนนะ ที่มายืมเงิน ที่ อืม โอ้โฮ
ยืมเงินลูกศิษย์ เด็กเขาจะเก็บเงินไว้รักษาตัวเอง
ใช่ฮะเด็กก็ไว้ใจแล้วแม่ก็บอกว่าครูเขาไว้ใจได้
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบนะต้องให้ทางโรงเรียนได้ตรวจสอบนะฮะ